ดูกันต่อนะคะเรื่องราวของรถยนต์
ใช่ฮะเรื่องราวของรถยนต์
เพราะว่าตอนนี้มีทั้งภาครัฐและภาคเอกชน

ด้านของความปลอดภัยในเมืองท่องเที่ยว
ด้วยการจัดโครงการบรณรงค์สร้างความปลอดภัย
ในการใช้รถใช้ถนนนั่นเอง
ปลอดภัยอย่างไรจะสร้างกันอย่างไร

ผู้ให้บริการรถสาธารณะในเมืองพัทยา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คน

ในโครงการรณรงค์สร้างความปลอดภัย

ให้ความรู้ผ่านหลักสูตรขับขี่ปลอดภัย

เกี่ยวกับกฎกติกาการใช้รถใช้ถนนเบื้องต้น
เพื่อสร้างจิตสำนึกในการเคารพกฎจราจร

จะให้ผู้อบรมนั่งในมุมมองของคนขับรถยนต์
เพื่อทดสอบความสามารถในการมองเห็นของผู้ขับขี่
และสวมแว่นตาจำลองการมองเห็นของผู้ที่ดื่มแอลกอฮอล์
ดูขีดจำกัดของแต่ละคน
โครงการรณรงค์สร้างความปลอดภัยบนท้องถนนในเมืองท่องเที่ยว
เป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
จัดทำป้ายประชาสัมพันธ์เพื่อรณรงค์ลดอุบัติเหตุเป็นภาษาต่างๆ
ให้นักท่องเที่ยวได้ทำความเข้าใจ
ติดตั้งให้ครอบคลุมบริเวณพื้นที่พัทยาเหนือถึงพัทยาใต้
ป้ายของเราก็จะเป็นป้ายตามกฎหมายไทย
เช่นอัตราความเร็วใช่ไหมฮะห้ามจอดแต่ไม่ได้อธิบายที่เป็นภาษาของเขา
ด้วยเหตุผลอย่างนี้ครับพัทยาเห็นว่านักท่องเที่ยวเนี่ย
ทางพื้นที่เขาบอกว่ารัสเซียมากที่สุดก็มีภาษารัสเซีย
เชียงใหม่บอกว่าทัวร์จีนมากสุดก็มีภาษาจีน
เพราะฉะนั้นเราก็จะขยายสิ่งเหล่านี้ไปตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ
ก็เชื่อว่าจะสามารถแก้ปัญหาจราจรโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องการลดอุบัติเหตุ
และมาตรฐานสากลตามแหล่งท่องเที่ยวนะครับ
ก็จะทำให้ช่วยเหลือรัฐบาลในเรื่องอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวด้วยครับ
ก็หวังว่าโครงการนี้จะประสบความสำเร็จนะครับ
แล้วก็อุบัติเหตุหรือว่าอัตราการเสียชีวิตน่าจะลดลงนะครับ
เราจะได้มีโอกาสร่วมในการขยายผลนะครับ
ให้ไปสู่จังหวัดต่างนะครับให้
ให้มีการปลอดภัยของการใช้รถใช้ถนนอย่างเป็นรูปธรรมนะครับ
เมืองพัทยาจังหวัดชนบุรีเป็นพื้นที่นำร่อง
ก่อนที่จะสานต่อไปยังจังหวัดเชียงใหม่ในเจ็ดอำเภอ
และจะประเมินผลก่อนนำโมเดลไปปรับใช้ในเมืองท่องเที่ยวต่างๆ
เพื่อลดความสูญเสียในชีวิตและทรัพย์สินของผู้ที่ใช้รถใช้ถนน
และประชาชนที่อยู่ในเมืองท่องเที่ยว
และช่วยส่งเสริมภาพลักษณ์ที่ดีของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวไทย
ข่าวเทรัฐทีวี รายงาน